เรื่องราวของการขับขี่รถราบนท้องถนนกัน
เรื่องของการเคารพกฎจราจรเป็นสิ่งจำเป็นมากนะคะ
เตือนเอาไว้ให้ดูไม่งั้นอาจจะเกิดเหตุการณ์แบบนี้ค่ะ
นี่ไงเห็นไหมคุณ จากเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นครับคุณพี่กระบะ ฝ่าไฟแดงจากฝั่งนู้นน่ะ โอ้โห
ไม่รู้ว่าจะรีบไปไหนคุณดูดิเนี่ยที่วงเอาไว้นั่นนะฮะ
สุดท้ายก็พุ่งเข้าไปชนกับรถสิบล้อครับที่ขับมาทางตรงเพื่อผ่านไฟเขียวไป
และอีกอย่างหนึ่งรถใหญ่แบบนี้นะต้องเห็นใจเขาจริงนะครับว่าที่เขาจะเบรกกระทันหันมันเบรกไม่ได้
เพราะเขาต้องใช้ลมในการเบรกปั้งดูสิปั้งนั่นนั่น หวาดเสียวมากคืออย่างนี้
เหมือนมาแล้วไม่มีชะลอเลยอะค่ะเหมือนขับข้ามแยกไปเลยอะ
คิดว่าไฟแดงตรงนี้จอดแล้วเข้าไปได้เลยเลี้ยวขวาได้ตรงไปได้เหรอ
จริงดิฉันว่าน่าจะให้แค่เลี้ยวซ้ายเพราะว่าฝั่งนั้นยังไม่เบรกเลยอะ
โอ้น่ากลัวมากเอาเหตุการณ์นี้เอามาเตือนภัยแล้วกันคุณผู้ชม
เป็นอุทาหรณ์นะคะใช้รถใช้ถนนขับขี่กันแบบมีสติ
แล้วเคารพกฎจราจรด้วยดูเรื่องของสัญญาณไฟกันให้ดีแล้วกัน
เรื่องผิดเรื่องถูกอันนี้เราไม่ตัดสิน
เพราะว่าเราไม่รู้ว่าสัญญาณไฟใครเป็นยังไงอะไรในจุดไหน
เพราะเราเห็นภาพจากมุมเดียวถูกไหม

แล้วก็เดี๋ยวเจ้าหน้าที่ตำรวจเขาก็ดำเนินงานกันต่อไป